ช่วงนี้สิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่พยายามที่จะปราบรามให้ได้มากที่สุด
แล้วก็เร็วที่สุดเนี่ยคือเรื่องของใบกระท่อมน้ำกระท่อม
ช่วงนี้เนี่ยวัยรุ่นเสพน้ำกระท่อมกัน
แล้วก็มีกลุ่มร้านค้าที่ผลิตกันออกมาเยอะมาก

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจนะเอง
บุกจับแหล่งผลิตน้ำใบกระท่อม
คือบุกเข้าไปเนี่ยวัยรุ่นรอต่อแถวซื้อกันอยู่ ยี่สิบ คน
เท่านั้นไม่พอยังมีคนใหม่ที่ทยอยเดินเข้ามาซื้ออีก
โดยไม่รู้เลยว่าณตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบุกจับกันอยู่

คือต้องบอกว่ามันเป็นที่ระบาดกันในกลุ่มวัยรุ่นมากนะคะ
น้ำใบกระท่อมหรือที่เขาเรียกกันว่าสี่คูณร้อยเนี่ย

ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจนะจังหวัดสงขลาเนี่ย
นำโดยนายสมศักดิ์ชูศรีประหลัดฝ่ายความมั่นคง
พร้อมกำลังสมาชิกอาสารักษาดินแดน

แหล่งผลิตน้ำใบกระท่อมบริเวณชายป่า
เขาสร้างเอาไว้เป็นขนำหรือว่ากระท่อมชั่วคราว

หลังจากที่ตำรวจสืบทราบมาว่าตรงนี้เป็นสถาน
ที่ผลิตน้ำใบกระท่อมรายใหญ่ของตำบลเลย

เจ้าหน้าที่พบกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบคน
กำลังนั่งล้อมวงเสพน้ำใบกระท่อม
หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าสี่คูณร้อย

มีน้ำใบกระท่อมที่ต้มเสร็จแล้วอีกประมาณสามสิบถุง

เต็มที่ครบถ้วนกระบวนการเลยนะคะ

ทยอยมาซื้อน้ำใบกระท่อมอีกหลายคน

ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาสั่งน้ำใบกระท่อมกันตรงนั้น

และเจ้าของใบกระท่อมคือนายนรนาศ

นายฟานิต้าโอคารีวัย สามสิบสอง ปี

ถูกส่งไปบำบัดที่ศูนย์จินดาพรค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกด้วยว่าบริเวณกระท่อมแห่งนี้เนี่ยนะ

แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาซื้อทุกคืน

ขายราคาถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ